ส่วนต่างที่ว่าเราเราเอาเข้ากระเป๋าเขาให้เต็ม

เพื่อประกันให้เขามีรายได้พอแก่การยังชีพ
แสดงว่างบนั้นเราเอามาเพื่อเพื่อจะจ่ายผ่าน
จะดูแลให้ชาวนาคงอาชีพตัวเองไว้

สวนปาล์มข้าวโพดเหมือนกันหมด

ถ้าชาวนาขาดทุนทุกปีทุกปีทุกปี

และประเทศไทยจะเอาข้าวที่ไหนกิน
แล้วเราจะเป็นครัวโลกสำหรับอนาคตได้ยังไง

ไม่ยอมคงความเป็นเกษตรไว้เหมือนเรา

ใช่ทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพด ประกันราย

ก็ใช้ตั้งงบประมาณชดใช้
แต่ละปีให้กับทกศไป

แล้วรัฐบาลก็ต้องจ้างเช่าโกดัง

พอข้าวหายข้าวมีปัญหา

เกษตรกรเอาข้าวไปขายในตลาด

เราจะมาดูกำหนดราคาตลาดทุกสัปดาห์

มันต่างจากหมื่นนึงเท่าไหร่ถ้ามัน เก้าพัน ส่วน
ต่างก็เหลือพันหนึ่งถ้ามันลงมา แปดพัน ส่วนต่างก็ สองพัน
ถ้ามันเกินหมื่นก็ไม่ต้องจ่ายส่วนต่าง

เป็นต้นนี่คือกรรมวิธีประกันรายได้
แต่เอาเป็นว่าเราตั้งงบไว้ตกปีละแสนล้าน

ตัวแสนกว่าล้าน รวมโดยประมาณ ยอมเลยล่ะ
แต่ตอนนี้ลดลงนะ เพราะว่าราคา ปาล์มมันเกินสี่บาทที่ประกัน
ไปห้าหกบาทแล้วก็ข้าวโพดเนี่ยเกินแปดบาทห้าสิบ
คือไป สิบสอง แล้วตอนนี้มันสำปะหลังเกิน สองบาทห้าสิบ
เดี๋ยวนี้ไปสามเกือบสี่บาทแล้วครับที่เราเข้ามาดูแลราคาพืชเกษตร
เพราะฉะนั้นดีเกือบทุกตัว ยกเว้นบางตัวที่ก็ยังมีปัญหาบ้าง
ครับนะครับมันมันจะได้ผลอะไรคืนกลับมาจากการที่เราประกันรายได้ให้เขา
ก็ทำให้เกษตรกรมีเม็ดเงินเข้ากระเป๋า แล้วก็ทำให้ เศรษฐกิจขับเคลื่อน ครับ
มีเงินในกระเป๋าไปซื้อของในตลาดนัดในตลาดสดไปที่อำเภอไปที่ตัวจังหวัด
ทำให้เงินมันหมุนเวียนได้ เพราะว่าเกือบจะทุกอำเภอในประเทศไทยนะครับที่เป็น
ที่เป็น จังหวัดเกษตรกรรมเนี่ยถ้าราคาพืชเกษตรตกเมื่อไหร่
คุณภาคภูมิไปดู แม่ค้าในตลาดสดต้องนั่งเท้าคางรอพัดแมงวันอยู่นั่น
เพราะว่าไม่มีคนมาซื้อเพราะลูกค้ารายใหญ่คือเกษตรกร
เพราะฉะนั้นประกันรายได้เนี่ยทำให้เม็ดเงินมันลงไปถึงกระเป๋าเกษตรกรจริงๆ
แล้วก็จะเห็นไหมครับสี่ปีมาเนี่ย คุณภาคภูมิเห็นม็อบเกษตรกรไหมครับ
เกือบจะเรียกว่าหายไปเลย เมื่อก่อนล้อมทำเนียบทุกรัฐบาล
เดี๋ยวนี้ไม่มีเพราะอะไร เพราะมีประกันรายได้

มันจะวนทอนคืนมาในลักษณะแบบนี้ อย่าไป คิดว่าโอ้โหมันจะหายไปแสนล้านรัฐบาลเอาเงินไปใส่ธ กสแล้วธ กสไป อ่าครับ ถูกต้องครับมัน ไม่หายมันหมุนเวียนอยู่ในตลาดมันหมุนเวียนอยู่ในตลาด ว่าเปลี่ยนจากเอาเอาจากธกสเข้ากระเป๋าชาวนาเข้ากระเป๋าชาวสวนชาวไร่แล้วก็ไปที่ตลาดนัดแล้วไป อืม
ตลาดสดเข้ามือพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ไปจังหวัดแล้วก็หมุนเวียนกลับ ครับ
มาเป็นเงินภาษีเข้าคลังแล้ว ก็ทอนมาเป็นเงินชดใช้ให้ธกสแล้วก็เอาเข้ากระเป๋าชาวนาชาวสวนต่อไป อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุก
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ